แต่ว่าข่าวต่อไปนี้เนี่ยแหมไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะค่ะ
พาไปดูแล้วกันที่จังหวัดสระบุรีเนี่ย
สังคมออนไลน์เขาแชร์ภาพเป็นคลิปผู้ชายคนหนึ่ง
ไปนั่งคร่อมบนรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปสำเร็จความใคร่อยู่บนรถจักรยานยนต์นะคะ ไม่ใช่แค่คันเดียวที่เขาก่อเหตุแบบนี้มี หลายคันในพื้นที่เออ ครับ
เห็นใครเห็นต่างก็โหหวาดกลัวเป็นอย่างมาก

ทำอย่างนี้อันนี้ใส่เสื้อสีแดงนะคะ

อย่างที่บอกว่าก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง

ทำร้ายแต่รถจักรยานยนต์ คือลัก

เพราะว่าเขาก็ไปมีอะไรกับเบาะรถอะนะ
แล้วก็จอดอยู่ข้างทาง

คนผ่านไปผ่านมาเห็นกลัวไหมไม่
อันนี้เป็นชายคนนี้ค่ะอันนี้เป็นภาพแรกคุณผู้ชม
ใส่เสื้อแดงใส่หมวกสีแดงถอดกางเกง
ไปนั่งคล่อมอยู่บนรถแบบนี้เอ็นตัวไปข้างหน้า

ใครผ่านไปผ่านมามองเห็นก็ไม่สนใจ
คนนี้ค่ะเป็นคนเดียวกันอันนี้สวมเสื้อสีเขียว
เหมือนกันเลยค่ะไปสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง
บนรถจักรยานยนต์สีแดงนะคะคนโพสต์เนี่ยบอกว่า
เขาเป็นใครมาถอดกางเกงขึ้นคร่อมรถสำเร็จความไคร่ตัวเองในที่สาธารณะ
แล้วก็มีการแชร์กันไปเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีการมาลงความเห็นว่า
ก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้วโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์คันสีแดง
จอดอยู่หน้าอาคารพาณิชย์ที่เนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุเขาคล่อม
แล้วก็สำเร็จความไคร้เนี่ยซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้ง
แล้วเจ้าของรถนี่จะยังไงเนี่ยนะ ดิฉันจะเปลี่ยนรถเลยค่ะ
เปลี่ยนเบาะด้วยเออนะคะทีนี้ไปตรวจสอบว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดตรงไหนเกิดจุดไหนยังไง
อยู่ในพื้นที่ตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปหารถจักรยานยนต์คันนี้เลยค่ะ
นี่ไง ไปเจอเนี่ยสีแดงคันนี้จอดอยู่หน้าตึกนะคะ
แต่ว่าก็ไม่เจอเจ้าของเจ้าของอาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะ
เพราะว่าเขาปิดประตูเอาไว้แบบนี้แล้วก็ไปสังเกตใกล้ใกล้คุณผู้ชมเห็นไหม
รถจักรยานยนต์มีเบาะเนี่ยที่เบาะเนี่ยมีรอยขาดด้วยค่ะ
ข้างข้างแบบนี้ค่ะนายทองจุนสิงโตทองอายุห้าสิบสามปี
อะผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับคนนี้เขาเป็นวินหัวหน้ารถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ในซอยเทศบาลหนึ่ง
ตำบลปากเปรียวใกล้จุดเกิดเหตุก็บอกว่าคือผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุประมาณสามสิบห้าปี
เขามีสติไม่สมประกอบ ชาวบ้านเรียกกันว่าเบิ้ลบขส. อ๋อ
หรือว่าเบิ้ลไก่ทอด นี่ไงรถคันเดิมแต่เปลี่ยนสีเสื้อ เออ ใช่ค่ะ
เขาอยู่ในแถวแถวย่านบขศสระบุรีปกติชอบขอเงินชาวบ้านนะคะ
ซื้อไก่ทอด มีพฤติกรรมเดินแก้ผ้าไปตามถนน
สำเร็จความใคร่บนเบาะรถจักรยานยนต์แบบนี้เป็นประจำ
ทุกวัน กิจวัตรประจำวัน ตาทำทุกวันเลย อืม
แล้วก็ไม่มีเจ้าที่อะไรมามาดูแลเหรอครับ แจ้งไปแล้วเขาก็ไม่สนใจแล้วถือว่าเป็นคนที่ว่า
คือว่าไม่ไปข่มขืนผู้หญิงไม่ไปข่มขืนเด็กอะไรก็
แต่ว่ามันจะเป็นแค่มงคไทยแค่นั้นแหละ

อืม มอเตอร์ไซค์เดิน

ถ้ามันไม่เป็นหมันป่านนี้ลดท้องไปแล้ว
เหมือนว่าคนในพื้นที่เขาจะคุ้นชินหรือว่าชินตานะคะ

หรือว่าทำจนกลายเป็นเรื่องปกติกันไปแล้ว
ไปคุยกับนางวงจันทร์แสนกล้าอายุ สี่สิบเก้า ปีนะคะ

ผู้ก่อเหตุเขามีอาการทางจิตประสาท
อยู่กับแม่แล้วก็ยายแถวบขศสระบุรี
แต่ก็กินยาอย่างต่อเนื่องรักษาอย่างต่อเนื่อง
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยทำร้ายใครค่ะ
ไม่เห็นเป็นไรแต่พักหลังเขาก็จะมีชอบโชว์ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดๆแต่ก็ไม่เคยทำร้ายใครนะคะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ รู้จักหมดค่ะอยู่แล้วแถว ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร เราคนแถวนี้รู้จักหมดเนาะ

แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ดูสิดูมีความสุขอยู่คนเดียวอะค่ะ

เรากลัวสักวันหนึ่งมันจะไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์

อาจจะเป็นคนเป็นเด็กอะไรเรากลัวมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น
แล้วเป็นอนาจารย์ด้วยนะไปก่อเหตุข้างถนนแบบนี้นะคะ